ภัยกันหน่อยนะฮะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง

คนร้ายบุกชิงทรัพย์ของผู้สูงอายุในจังหวัดสุพรรณบุรี
เงินสดไป หนึ่งพัน บาท เพื่อจะนำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
สุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นี่เกิดเหตุกับคุณยายเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ของผู้เสียหายได้โพสต์เตือนภัยในโลกโซเชียล

ภายในบ้านพักของนางวิเชียรจันแดงอายุ เจ็ดสิบแปด ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ทำทีมาถามหาบ้านของคนชื่อแมว
โดยเมื่อคุณยายบอกว่าไม่รู้จักใครชื่อแมว
คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับออกไป

คราวนี้ทำทีมาขอเข้าห้องน้ำของคุณยายอีก
แต่คุณยายวิเชียนไม่ยอม
จากนั้นคนร้ายก็เดินหายไปทางหลังบ้าน
แล้วก็แอบย่องไปด้านหลังของคุณยายวิเชียน
ก่อนจะล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ
แล้วก็หยิบเงินสดไป หนึ่งพันสามร้อย บาท
จากนั้นคนร้ายก็รีบขี่รถจักรยานยนต์

ล่าสุดตำรวจภูทรหนองย่าไซตามจับคนร้ายได้แล้ว
ก็คือนายพงศักดิ์พิชาไขอายุสามสิบเอ็ดปี
เบื้องต้นนายพงศักดิ์สารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
โดยอ้างว่านำเงินไปซื้อยาบ้ามาสิบเมตรในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท

คุณยายดูสิพาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุ

ตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าไว้ในครอบครองวิ่งราวทรัพย์

พร้อมคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก่อนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ค่ะโอ้ยเรื่องแบบนี้นี่พอดูแล้วก็บางทีก็สงสารนะ

สำหรับผู้ที่อยู่บ้านคนเดียวโดยเฉพาะผู้สูงอายุ

แล้วก็เน้นย้ำนะว่าใครจะมาขายของอะไรเนี่ย
อย่าเปิด อย่า เอออย่าไป เชื่ออะไรเลยนะคะ อย่าไป เชื่อ ครับ